มาดูเรื่องของเหตุอาทยากรรมกันก่อนนะคะ
เขาบอกว่าฆ่ากันเพราะเงินหนึ่งร้อยบาทเองเหรอ อืม
เหตุการณ์นี้มันเกิด ขึ้น เพราะเงินหนึ่งร้อยบาท ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ในวงเล่าเนี่ยนะคะยืมเงินกันหลังจากที่เพื่อนเนี่ยดื่ม
ตั้งวงดื่มเหล้ากันหลังจากนั้นมีการยืมเงินในวงเล่า
และด้วยความมืนเมาด้วยความโมโห
ใช้มีดแทงกันใช้มีดปาดคอกันจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนงานก่อสร้างอายุสามสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะคะ
อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านสุขาวดีตำบลสูงเนินอำเภออำเภอสูงเนิน
จังหวัดนครราชศรีมานะคะนายสุรพลแยกโคกสูงอายุหกสิบหกปี
เจ้าของหอพัก พาเจ้าหน้าที่ไปดูจุดเกิดเหตุ
ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตคือนายสมทรงคูณขุนทศอายุ สามสิบเก้า ปี
ที่นายสมทรงมาเช่าอยู่กับนายธนงศักดิ์งามเลิศหรือว่าดำ
อายุ สี่สิบสี่ ปีพร้อมกับภรรยาตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำพันรยานะคะของนายดำนะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตและนายดำพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน
เป็นเพื่อนคนงานเหมือนกันเนี่ยนะคะชื่อว่านายกมล
มานั่งดื่มเหล้ากันที่หน้าหอพักนี่แหละหลังจากที่เลิกงานแล้ว
หลังจากที่ดื่มกันไปสักพักนายดำขอยืมเงินผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยบาท
แต่ถูกปฏิเสธก็เลยเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันในวงเล่าอย่างรุนแรง
ที่นายดำจะใช้มีดกระหน่ำแทงที่ลำตัวนายสมทรง
และหลังจากนั้นนะคะปาดคอซ้ำรวมห้าแผลนี่คือนายสมทรงนะคะ
เสียชีวิตหน้าห้องพักเลยพันธุ์ตำรวจโทชีวินกสิกรรมสารวัตรสืบสวน
สถานีตำรวจภูทรสูงเนินบอกว่าได้สอบปากคำพันรยาของผู้เสียชีวิต
และพยานแวดล้อมไว้แล้วขณะนี้ส่งชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่
เร่งติดตามตัวมือมีดค่ะพร้อมกับเพื่อนคนงานอีกหนึ่งคน
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำว่าสรุปแล้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรมนี้หรือไม่ค่ะ ตอนนี้ชุดสืบสวนก็ สะกดรอยติดตามนะครับเพื่อให้ได้ตัวมาโดยเร็วที่สุด เพราะเป็นคดีที่ เป็นที่สนใจนะครับอุกอาจแล้วก็ค่อนข้างจะโหดโหดเหี้ยมนะครับ ก็มีอย่างนี้ครับ สอบถามเมียผู้ตายแล้ว ที่พักอยู่กับผู้ตายอะ
วันนั้นเมื่อวานเนี่ย เขาก็บอกไม่มีประเด็นนี้นะครับไม่มีประเด็นนี้เลยประเด็นเดียวคือไม่พอใจในเรื่องยืมตังค์
แล้วก็อาจจะเมาเหล้าด้วยเพราะดื่มเหล้ากันก็หมดไปประมาณพอสมควร
ส่วนการที่ตำรวจบอกว่าต้องติดตามตัวเพื่อนร่วมวงเล่าอีกหนึ่งคน
มาดูว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าที่ชื่อว่านายกมลฤทธิ์ตอนนี้
ติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วตอนนี้ระหว่างอยู่ระหว่างสอบปากคำ
และหลังจากนั้นนะคะตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับนายดำ
ซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนีต่อไปค่ะ